พาคุณผู้ชมไปที่ระยองกันหน่อยค่ะ
เพราะว่ามีชาวประมงไปเจออ้วกวาน
ไม่ได้เจอวานนะอ้วกวาน
เขามีชื่อเรียกแบบเพราะว่าอำพันธ์ทะเล

ไม่รู้ด้วยว่ามีราคาเป็นล้านค่ะ

นายสุวัสดิ์จิตจันทึกอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เนี่ยไอ้ก้อนขาวเหลืองเนี่ยคือก้อนอ้วกวานค่ะ

เขาออกเรือไปล้อมหมึกที่หลังเกาะเสม็ดเมื่อปีห้าเจ็ด
กลางคืนกำลังจะนำเรือกลับเข้าฝั่งอยู่แล้ว
ก็เจอไอ้ก้อนสีเหลืองขาวเหมือนก้อนเทียนเนี่ยลอยอยู่ในทะเล
ก็เลยเก็บขึ้นมาในใจคิดว่าเออคงเป็นอ้วกวานละมั้ง
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีคุณค่าหรือว่ามีราคาอะไร
เอาไปลองชั่งดูก็ปรากฏว่าน้ำหนักมันเนี่ยห้ากิโลกรัม
ก็ใส่ถุงพลาสติกวางไว้บนชั้นเก็บของค่ะ

พอเห็นมันมีรอยดำเนี่ยเขาก็ค่อยไล่เฉือนทิ้งเฉือนทิ้ง

ใช่ก็จาก ห้า กิโลกรัมผ่านไป หก ปี
มันเหลือก้อนแค่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมค่ะ

มีคนเก็บอ้วกวานที่เกาะสมุยได้
แล้วมีมูลค่าถึงยี่สิบล้านบาท
ตกใจเลยเขาเลยบอกว่า

เป็นอำพันธ์ทะเลเหมือนกันหรือเปล่า

พอมีข่าวไปว่าเขามีอ้วกวานนะ

คือแทบจะนอนกอดอ้วกวานไว้แล้วอะค่ะ

แต่คือพอมันมัน
มันแปรสภาพไปอะไรอย่างนี้

ใครจะไปเจอง่ายล่ะครับ ออกเรืออยู่แบบ